เหตุการณ์นี้ค่ะเขาก็แอบจะงงงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่ร้อยเอ็ดนะคะมีสามีภรรยาเขาทะเลาะกันอยู่ในบ้าน
คือฝ่ายหญิงเนี่ยเหมือนกับถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกาย
แต่ปรากฏว่าอยู่ดีมีวัยรุ่นมากันหกคนผู้ชายนะ
เอามีดมาบุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปฟันผู้ที่เป็นสามี
จนบาดเจ็บสาหัสเขาก็งงเลยว่าอยู่ดีอ้าววัยรุ่นกลุ่มนี้มาจากไหน
สามีภรรยาเขาทะเลาะกันแล้วคุณมาจากไหนบุกมาในบ้าน
มาทำร้ายเขาอย่างงี้ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
รวมไปถึงกู้ชีพเขาก็ไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
คนที่บาดเจ็บคือนายวรพฤษดวงจำ
เลือดเต็มเลยนะคะมีแผลฉีกขาดที่ศีรษะที่แขนที่ขา

กู้ภัยช่วยประถมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ภรรยาของคนเจ็บค่ะนางสาววรรณญานินผาย
เธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอทะเลาะกันจริง
ตัวฝ่ายชายจะทำร้ายร่างกายเธอพังข้าวของในห้องกระจัดกระจาย
เสียหายเต็มไปหมดเธอก็ตกใจเห็นท่าไม่ดี
รีบโทรศัพท์ไปบอกเพื่อนผู้หญิงที่อยู่อีกหมู่บ้านนึง

แต่จู่มีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายหกคน
มีมีดด้วยเปิดประตูบ้านบุกเข้าไปในห้องนอน
ไม่พูดอะไรเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง
มีดฟันนายวรพฤษสามีเธอเลยอะค่ะจนบาดเจ็บสาหัสพอก่อเหตุเสร็จวัยรุ่นชายกลุ่มนี้ก็ออกจากบ้านแล้วหนีไปแบบใจเย็นน่ะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
บ้านหลังนี้ที่เป็นบ้านหลังเกิดเหตุ

เห็นจริงว่ามีวัยรุ่นผู้ชายหกคนพร้อมมีดบุกเข้าไป
แล้วก็เอามีดฟันนายวรพฤษจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ออกจากบ้านไปแล้วตอนที่ออกจากบ้านไป
วัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ได้วิ่งหนีไม่ได้โอ้ยรีบหนี

เดินออกไปอย่างช้าแบบใจเย็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นางบุญเพ็งบอกว่านายวรพฤษกับแฟนสาว

ก็คือมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้แค่สัปดาห์เดียว
แต่เขาก็ทะเลาะกันบ่อยจริงค่ะ
ออกไปหน้าวัด พอออกไปหน้าวัดอีผู้หญิงคนนั้นอะเดินเข้ามา
เพื่อนในจูนอะนั่นแหละ

พูดถึงว่าก็ทะเลาะกันเรื่อยแหละ
แต่ทีนี้เราก็ไม่ได้คิดคนอื่นที่เขาเห็น
เขาก็เขาไม่ได้คิดไงว่ามันจะมาทำ
คือว่าผัวคิดว่าผัวเมียทะเลาะกันอะไรทำนองเนี้ย

ก็เลยบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

ซึ่งคนเจ็บยังอยู่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ

ก็เชื่อว่าหลังจากสอบปากคำคนเจ็บเรียบร้อย
ก็น่าจะตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้
ค่ะแต่เขาก็เลยงงงอะค่ะว่าเอ๊ะจะวัยรุ่นหกคนมาจากไหน
ผัวเมียเขาทะเลาะกันอยู่ดีในบ้าน